วันนี้คือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน นับถอยหลังไม่เกิน เจ็ด วันพระมหาภัยวัน
ท่านศึกอย่างแน่นอนใครบอกพระมหาสมปองพระรุ่นพี่พระคู่หู
ท่านเป็นคนบอกเรื่องนี้เองฮะ
เมื่อวานนี้เอิกกระเริกเลยนึกว่าแถลงข่าวศึกจากความเป็นพระแล้ว
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานยังไม่ได้มีการศึกพระมหาสมปองมีภาพพระมหาสมปองขึ้นมา
พระมหาสมปองเป็นพระคู่หูนะครับบอกว่าเหตุผลหลักที่พระมหาภัยวันท่านอยากจะศึกเนี่ย
เข้าใจว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าคุณอุทัยที่อาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสของวัดสร้อยทอง
อันนั้นเรื่องหลักฮะแต่จากนี้มันมีหลากหลายมาผสมผสกันหมด
ดังนั้นต่อให้จะให้เจ้าคุณอุทัยขึ้นหรือไม่ขึ้นเชื่อว่าพระมหาภัยวันท่านศึกแน่ๆ
และจะศึกเมื่อไหร่นับถอยหลังไปไม่เกิน สี่ถึงห้า ธันวาคม
ไม่เกินวันที่สี่ไม่เกินวันที่ห้าธันวาคมเพราะอะไร
เพราะพระมหาสมปองกับพระมหาภัยวันท่านมีงาน น่าจะเป็นงานส่งท้ายปลายจีวรของพระมหาภัยวัน
รับงานไว้ที่จังหวัดเชียงใหม่ รับงานไว้ที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็จะสิ้นสุดวันที่สามวันที่สี่แปลง่ายคือวันที่สี่หรือวันที่ห้า
พระมหาภัยวันท่านอาจจะศึกก็ได้ คืองานเนี้ยที่พระมหาภัยวันท่านจะศึกเนี่ย
ก็มีพระก็มีคนรู้สึกเสียดายแต่บางคนก็มีคนผลักสายบอกเออ
อยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัฒน์และทำแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมาะอยู่แล้ว
ดังนั้นก็จะมีสองรูปแบบที่พุ่งเข้ามานะครับแต่พระมหาสมปองบอกเลยว่า
ถ้าหากพระมหาภัยวันท่านศึกออกไปจะพูดได้แรงยิ่งกว่าเดิม
ตรงกว่าเก่าเข้าเป้าตุ้มๆเลยนะ ที่เคยมีข้อพิพาทกับใครใคร อืม
เคยด่าท่านสีนู้นสีนี้เคยด่าท่านเอาไว้ ตอนนี้ยังต้องสำรวมไง
ตอนนี้ยังเป็นพระไง คือมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาเตือนนะครับ ค่ะ
แต่ถ้าหากศึกจากความเป็นพระเมื่อไหร่รับรองว่าเป็นปุถุชนคนธรรมดา
ก็อาจจะเข้าเป้าหรืออาจจะสวนแบบฟาดแบบหนักก็ได้นะครับ
พระมหาภัยวันท่านมีการโพสต์ภาพคือเป็นสัญลักษณ์ต่อเนื่องมาหลายวันฮะ
เมื่อวานนี้ก็โพสต์ต่อเนื่องเป็นพระสงฆ์ถอนจีวรใช่ไหม

คือเป็นทิศอะเอาจีวอนแขวนว่าเหมือนสไปเดอร์แมน อารมณ์แบบสไปเดอร์แมน นี่นี่
ถอดชุดสไปเดอร์แมนอันนี้คือถอดจีวอนแขวนไว้
และกลายเป็นชุดขาวเป็นบุรุชนคนธรรมดานะครับ
พระมหาสมพระมหาภัยวันท่านเขียนว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่อย่าตำนานล่ะ
เดี๋ยวมันจะแหลกนะน้องนะ นี่ไม่ใช่ส้มตำนะท่านนะครับท่านก็ยังบอกต่อเพิ่มเติมช่วงดึกๆมีใหม่มีการแชร์ข่าวอันนี้ร้อนอันนี้ร้อนคืออะไรมีการแชร์ข่าวจากสำนักข่าวสำนักหนึ่ง
พระมหาภัยวันท่านอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัฒน์ประมาณสักสิบแปดปี
มีเงินในบัญชีสามร้อยกว่าล้าน หลักร้อยล้านฮะ หลักร้อยล้าน
มีเงินในบัญชีสามร้อยกว่าล้านพระมหาภัยวันท่านเลยแชร์
จากเพจเพจที่จากสำนักข่าวข่าวนี้แชร์เพื่ออะไร
แชร์เพื่อให้รู้ว่าอาตมาเอาจริงนะโยม ฟ้องดิ ฟ้องเหรอคะ
อาตมาจะฟ้องกลับนะฮะสุดท้ายแล้วทางสำนักข่าวมีการแชทมาขอโทษ
แล้วมีการลบเพจที่ว่านี้ลบข่าวที่ว่านี้ ออกไปแล้วอ้าว
แสดงว่าไม่จริงอะสิคะ ก็ไม่จริงไงคือจริงหรือไม่จริงเนี่ย
แต่เข้าใจว่าลบเนี่ยแสดงว่าไม่มีหลักฐานอะไร
ดังนั้น จบเลยพระมหาภัยวันท่านก็เลยเอาแชทเนี่ยมาโพสต์ต่อเพิ่มเติมนะครับ จากไหนไม่รู้เลย
พระมหาภัยวันท่านเลยบอกว่าคือจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยเข้าใจได้
แต่อย่าเอาความใจร้ายหรือเอาความเท็จมากล่าวหากันแบบนี้ไม่ดี
และรออันนี้ในแชทนะแต่รอการขอโทษอย่างเป็นทางการ
แล้วอาตมาจะยุติการดำเนินคดี
วันนี้คือ สามสิบ พฤศจิกายน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่เกิน หก เจ็ด วัน
นับจากนี้ภายใต้ร่มกาสวพัฒน์ของพระมหาภัยวัน
ท่านก็อาจจะลาศิกขาออกไปครับ
งั้นไม่ทันแล้วสิคะขอเล่าขอเล่าไม่ทันแล้วใช่ไหม
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคอทองแดงรออยู่